ตัววุ่น ดูเหมือนน่ารักใช่ไหมเอ้ย ครับ

วุ่นเข้ามาในบ้านเขาเนี่ย ลองดูค่ะอืม
นี่ ค่ะ เต้าตัววุ้น โอ้โ ห
ชื่อซะน่ารัก น้ำแข็งทำเสียงซะน่ารักแล้วพี่ตกใจเลย
ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ห้องที่เขาเป็นห้องมีเครื่องกรองน้ำ
ของบ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีค่ะ
ตัวเงินตัวทองนั่นแหละคุณผู้ชมตัวเบอร์เรอเลย
นอนขดซ่อนตัวอยู่แบบนี้แล้วรู้ไหม
นี่เจ้าของบ้านค่ะเป็นพี่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐนั่นแหละ
นี่เลยทีนี้ทีมกู้ภัยร่วมกับตันยูก็ต้องไปสิคะ
ไปจับใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะจับได้แล้วออกมาวัดความยาวนะ
ตัวเงินตัวทองนี้ความยาวสองเมตรกว่า
มัดขาเอาขึ้นรถกระบะค่ะไปปล่อย
มัดขาพี่เขาอะนะ มัดขาตัวเงินตัวทอง
เออนี่โอ้โห ม้วนแบบตลบมากเลยอะคือเขามีแรงแรงดีแรงดี
ดูปากสิอ้าอย่างเงี้ยนะคะสุดท้ายเนี่ยพอเอาขึ้นกระบะจะไปปล่อยแล้ว
ใช่ไหมเลขที่บ้านล่ะพี่พี่ผู้สื่อข่าวไทยรัฐ
เลขที่บ้านอะไรเจ็ดสิบเก้าทับหนึ่งหมู่หกค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอดูว่าจะให้โชคหรือเปล่านะคะ
ครับ ที่ตอนน้ำแข็งอ่านบอกว่าดูพุงมันสิ
ผมก็ก้มดู พุงตัวโน้น
เดี๋ยวไว้คนดูดูพุงพี่เบิร์ตไปที่วัดสว่างอารมณ์แคร์แถว
นครปฐมครับคุณผู้ชมฮะศิษยานุสิตก็พากันไป
ลุ้นเลขเด็ดของหลวงพ่อแป๊ะครับหลังจากมีการโปรยทานเงินแสนค่ะ
ทุกคนก็หวังนะเงินแสนนะ คือหวังจะได้โชคได้ลาบกันหน่อย
เป็นบรรยากาศช่วงค่ำวันพุธที่ผ่านมาครับก็ไปกันเยอะเลยครับ
ร่วมกันจัดกิจกรรมถวายมุฒิตาสักการะพระครูยติธรรมานุยุทธ์
หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสครับในโอกาสที่ได้รับพระราชทาน
รางวัลเสาเสมาธรรมจักรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสงเคราะห์ประชาชน
และส่งเสริมการพัฒนาชุมชน
เอาล่ะพอพิธีในโบสถเขาเสร็จสิ้นกันแล้ว
สาธุชนก็รออะไรล่ะรวมตัวกันครับนี่
รวมตัว จังหวะโปรยทานแสนบาทครับ

หลวงพ่อแป๊ะเนี่ยตั้งใจจะนำเงินที่รับมุทิตาจิตจากลูกศิษย์หนึ่งแสน
โปรยทานให้กับสาธุชนแล้วก็ขึ้นกระเช้ายกสูงสิบห้าเมตร
โปรยทั้งหมดเลยก็ถูกแลกเป็นธนบัตรฉบับละร้อย

ลงมายังพื้นล่างเลยครับโปรยมานี่
แย่งกันไปก็มีสาธุชนยื้อแย่งกันสนุก

ก็จะเอาเลขมงคลบนธนบัตรไปหาซื้อลอตเตอรี่ครับ
เสี่ยงโชคในงวดนี้ พ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ก็บอกว่าเลขที่มีคนมารอซื้อหาซื้อกันมากที่สุด
ก็เลขอายุหลวงพ่อแป๊ะนั่นแหละก็คือหกสิบสี่ปีสี่สิบสามพันศา
ตอนนี้ขายดิบขายดีหาแทบไม่ได้เกลี้ยงแผงไปหมดแล้วคุณผู้ชมฮะ